ร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้ค่ะหนูแมนรับแล้วหนึ่งหมื่นบาท เป็นเพลงที่มี คนเนี่ย
เหมือนกับไหว้ครูบาอาจารย์นะฮะแล้วก็เป็นเพลงที่ ครูจิ๋วพิจิตร
แต่งให้กับคุณยอดรักเนี่ยปกติไม่ค่อยได้แต่งให้กับคุณยอดรักเท่าไหร่นะครับ
แต่งเพลงนี้ให้กับคุณยอดรักและโด่งดังมาก
มากเลยนะครับเป็นผลงานที่

เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าขออีกเพลง
เถอะเพราะว่าอะไรเสียงไพร้อเหลือเกิน

รีบกันเลยนะครับ รีบ
ไปสู่เพลงที่สามกันเลยนะครับ

มูลค่าสองหมื่นบาทกันแล้ว

ตีก้นเธอให้ลายเชียว คือรู้
เป็นเพลงนี้แต่ว่ามันมีหลายเวอร์ชั่นมาก อ่าเราใช้เวอร์ชันดั้งเดิม รู้จัก
เพลงนี้แต่ว่ายังสงสัยเรื่องเนื้อเพลงอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเพลงที่สามนี้
ครับคุณแมน จะเล่นหรือจะหยุดครับ

หลังจากทบทวนเนื้อเพลงอะไรต่างแล้วคิดว่า ใช่นะ
เล่นร้องได้แต่ว่าจะใช้ตัวช่วยดีไหมไม่รู้ อ่าอ่า

เป็นคำตอบที่ไม่น่าจะได้ยินนะครับแต่ว่าคุณแมนตัดสินใจกันกรองแล้ว

เพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงมาครับ
สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมอง
ไอ้หนุ่มวังทองหลงมองสาวเมืองพิจิตร
เพียงตาสบตายิ่งพาหัวใจให้คิด
อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตร
อยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอ
ผิวเรื่องเรื่องผ่องดังทองมาเจอ
งานวัดแข่งเรือ
ข้าลวงเหมือนดวงมาต้อง
น้องยืนดูเรือ
อยู่เหนือตะลิ่งริมคลอง
แอบรักชมตรูแอบดูแอบมองไอ้
หนุ่มขนองตามชิดติดกลอ
งานวัดท่าหลวง
บวงสวงพ่อเพชร
แล้งหน้านาเสร็จ
ทำนาหาทุน
บนบานพึ่งบุญหลวงพ่อ
ขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอ
จะขอแต่งงานกับน้อง
สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน
เธอลูกใครกัน
เล่าจันแม่จันแสงส่อง
หรือเป็นเชื้อชาติ
ทายาทตะเภาทอง
อยากเป็นตะเข้ไหว้เร่ขาบน้อง

เคล้าคลองแนบนอ

ผมจะหอมแก้มพี่หนูตรีหนึ่งที
เดี๋ยวอีกครั้งพูดว่า

ผมจะ หอมแก้มพี่หนูตรีหนึ่งทีหอมแก้มพี่หนูตรีหนึ่ง

เลยเตรียมเคลียร์เลย อีฉันบ่นแล้วค่ะตอนนี้
บนให้น้องเขาร้องถูก

มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

ร้องได้หรือร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้
คุณป่าหนูขออนุญาต
ขอตาผู้มีส่วนร่วมขึ้นมาลุ้นกับหนูด้วย

มา เรามาลุ้นกัน
เนี้ย

ร้อง ได้

ลูกผู้ชายพูดแล้วต้องทำ

จุดแรกแก้มซ้าย

พี่หนูตรีอยากได้จุดไหน
เดี๋ยวก็สว่างกันพอดีเขาอยู่ไม่ได้แล้วนะ เอาเอาแก้

ขอเชิญเจ้าเบ่าจุมพิษเจ้าสาว

เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มเดียวกับหนุ่มลำปางตามเมียฝีมือการแต่งโดยแจ่มชาวไร่นะฮะ
คุณแมนร้องเพลงที่สามได้
รับแล้วค่ะตอนนี้เท่าไร
สองหมื่นบาทครับ

รับไปแล้วสองหมื่นบาทผ่านมาถึงเพลงที่สามแล้วนะครับ
สนุกสนานตอนนี้ภาพยนตร์เราเป็นหนังแฮปปี้แล้ว
แฮปปี้เอ็นดิ้ง ไม่ใช่หนังเศร้าอีกต่อไป
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักหนึ่งอาทิตย์แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะในอาทิตย์หน้า
นะคะคิดว่าน่าจะสนุกเข้มข้นกว่านี้อยากรู้เหมือนกันเขาจะท้าอะไรอีกคนนี้
แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
ที่สะสมคะแนนนะคะก็รอลุ้นรับของรางวัลจากไทยรัฐทีวี
แล้วก็ถ้ายังสนุกไม่จุใจ
สามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่เฟซบุ๊คแฟนเพจนะครับ

ช่อง๓๒ในวันอาทิตย์หน้าเวลาบ่ายสามโมง
กับรายการร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แล้วเราไปท้าเขาทำไมเนี่ย

เพลงต่อไปร้องได้ผมก็จะเตรียมอาหารไว้ให้เขาเหมือนกันครับ อะไร

เออแมนคะนี่มันของแก้บนไม่ใช่เหรอลูก

เขาเรียกเอื้อนเรียกคาง ยอมรับว่าจนเงินทอง
ชอบแย่งผัวชาวบ้านเขานั้น

ตบให้หน้ายู่เลยค่ะนายหญิง